แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
เออเออเอองั้นเป๊กกินเงาะนะ
คุณ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยแต่ งอมันใหญ่
ไม่ได้เมานะคุณผู้ชมแต่เป็นกุลสตรีทำไมไม่กินให้เรียบร้อยหน่อย

จะกินอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเป็นสาวๆให้มันแบบมีมารยาท
อืมไหนลองกินแบบเราสิเธอ แล้วอ้าแบบเราด้วย เออเธอ

รสชาติเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยอันไหนแล้วที่ถูกที่สุด
ตัวช่วยคุณอยู่ที่ไหนอะโอ้ยควักยากเดี๋ยวตามพี่บอลนะ อะอะโอ้ย โอ้ยรีบเลย
ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณบุ๊คและคุณเจนค่ะ

และผลไม้กระป๋องจาก ยู เอฟ ซี ที่แพงที่สุดคือ
ลิ้นจี่จ้า
และราคาลิ้นจี่อยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ
เหลือ ลำไยกับเงาะ
อันไหนอันไหนกันแน่ อันไหนกันแน่
ระหว่างลำไยกับเงาะลำไยกับเงาะ

และเงาะกระป๋องจาก ยู เอฟ ซี

อันนี้ต้องแพงกว่าแปดสิบสองบาท

แพง กว่า เก้าสิบเก้าสิบ

เก้าสิบ เก้าสิบห้า โอ้ยเก่งมากค่ะ
เงาะราคาถูกที่สุด

ห้าพัน บาท แต่ว่าตัวช่วยหมดแล้ว

คุณหยุดนะเป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่ง

เป๊กให้คุณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

อีกข้อหนึ่งข้อแจ็คพอร์ตหนึ่งแสนบาท

คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อมองตากันค่ะ
แบบเพื่อนปรึกษากันเลยค่ะ

พอค่ารถแล้วเนาะ เฮ้ย

ถ้าไม่มีตัวช่วยมันเสี่ยงเกินไป

ผู้หญิงฉลาดฉลาดอย่างคุณเอายังไง

แก๊งป่วนของเรานะตอนนี้แทบจะร้องไห้เลย

เล่นต่อนะครับเผื่อจะหมดตัวกลับบ้าน
อ่าคุณถ้าคุณหยุด
บาทที่คุณสะสมมาเป๊กให้คุณ
แต่ถ้าคุณไปต่อเงินห้าหมื่นกับหนึ่งแสนมองหน้าเป๊ก

ห้าหมื่นกับหนึ่งแสนขออีกทีห้าหมื่นกับหนึ่งแสน
รอคุณอยู่คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

เชื่อดิวัดดวง หยุด เออ โลภโลภมากลาภหายค่ะ

เหลือแต่ข้าวเหนียวก็เลยตัดสินใจหยุดค่ะ
ก็ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกในรายการนะคะ

ร้อยบาทค่ะ คุณผู้ชมที่รักคะ

เป็นคู่สีสายหวาน

บอกได้เลยค่ะว่าวันนี้
เขาจะมาชิงเงินแสนกับเราค่ะ
คุณขนมเค้กและคุณอเล็กซิสค่ะ

สวัสดีค่ะ

คุณแม่

แต่นี่หนูไม่ตัวเล็กหนูตัวน้อยมากเลย

น้อยกว่าที่พี่คิดไว้นิดนึง

เธอเป็นแบบสาวตัวเล็ก
สาวตัวน้อยแบบนี้มาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงหรอ?

ก็เลยต้องคุยกันเอง ฮะ พี่ว่านะคน กลัวไปแย่งกิน กลัวไปแย่งกิน

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

พี่เบิร์ดไปไหน ฮะ นั่นนะสิ ไอเนี่ย
มาทำงานสายขึ้นทุกวันทุกวัน
บอกเจ๊เลยนะบอกให้เปลี่ยนพนักงานใหม่เลย

เดี๋ยวถ้าเอาของผิดกฎหมายเข้ามาในร้านจะบอกเจ๊นะ
เฮ้ย ไม่ผิดกฎหมายบอล
นี่ เบิร์ดสั่งซื้อครีม

จะเปลี่ยนจากเบิร์ดหน้าหลุมเป็นเบิร์ดหน้า

นี่พี่จะบอกนะนี่พี่ทีไอ้

ทาไม่ทั่วมันเลยเด้งเป็นจุดๆ